คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเกณฑ์ทหาร

ต้องเข้ากรมไปวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดผ่านไปสิบสี่วัน
มีโทรศัพท์โทรมาจากในพลท่านหนึ่งว่า
พลทหารนายนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ

ตอนออกมาทำไมเอาร่างใส่ลงออกมาก็เสียใจ
ติดตามเรื่องราวนี้เพราะว่าถูกโพสต์เอาไว้เมื่อวานครับนะ
เมื่อครอบครัวต้องสูญเสียนายเสรีหรือว่านิกกี้
เป็นทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้ามร้อยหกสิบสาม ผลัดที่หนึ่ง
เพิ่งเข้ากรมไปหนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
นะแต่เมื่อวานสิบสี่กันยายนครอบครัวได้รับสายจากในพลท่านหนึ่ง
โทรมาแจ้งข่าวร้ายว่าน้องเขาเสียชีวิตจากเส้นเลือดตีบ

ข่าวร้ายของวันนี้คือการสูญเสียญาติไปแบบไม่มีวันกลับ
นิกกี้ทางครอบครัวได้รับเพียงคำขอโทษกับร่างที่ไร้ลมหายใจของน้อง
พร้อมกับเงินค่าทำศพเพียงสองหมื่นบาท
มันคุ้มแล้วใช่ไหมกับสิ่งที่ครอบครัวของเราเสียไป
ทางครอบครัวเราสงสัยว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตคืออะไร
น้องเดินเข้าไปในค่ายแต่ออกมาต้องหามใส่โลงครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าของโพสต์ได้อัปเดตข่าวเอาไว้ในเฟซบุ๊คอีกครั้งนะครับว่า
ตอนนี้ศพของน้องถึงบ้านแล้วที่สุรินทร์นะครับ
สภาพศพของน้องไม่มีรอยช้ำตามร่างกาย
มีเพียงรอยการผ่าชนะสูตรที่ศีรษะเท่านั้นนะฮะ
เราไปฟังคำชี้แจงจากทางด้านกองทัพบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะครับ
ทางด้านพลตรีธีรพงศ์ปัธมสิงห์ครับณอายุทยานาโคศก
กองบัญชาการกองทัพไทยชี้แจงนะครับว่า
ของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชสันนิษฐานว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของพลทหารนิกกี้เนี่ย
เนื่องจากว่าเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ
ลักษณะคือเป็นการไหลตายคุณผู้ชมนะฮะ
โดยที่ไม่ได้เกิดจากการถูกประทุษร้ายก็คือไม่ได้มีการทำร้ายใดๆอะ นะฮะ
พ่อของผู้เสียชีวิตเองรับทราบสาเหตุการตายของบุตรชายจากแพทย์ไปแล้ว
แล้วฝ่ายพ่อเองก็ได้มีการร่วมในการไปดูศพด้วย
นะคุณพ่อเองไม่ติดใจและไม่ไม่ได้มีการสงสัย
เรื่องของสาเหตุการตายมีความเข้าใจถึงสาเหตุการตายดังกล่าวแล้ว
นะฮะแล้วก็ทางต้นสังกัดเองเนี่ย
มีการออกค่าใช้จ่ายในการทำศพให้นะครับ
ในการที่จะเคลื่อนกลับไปยังภูมิลำเนาด้วย
รวมทั้งเรื่องของการออกค่าใช้จ่ายพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพทุกคืน
ตลอดจนค่าใช้จ่ายในงานชาปนกิจด้วย
รวมไปถึงการเก็บอัฐิต่างออกให้หมดเลย
แล้วก็ยินดีจะมอบทุนทรัพย์ให้แก่บีดาของพลทหารเสรีหรือว่าพลทหารนิกกี้
เป็นเงินสองแสนบาทเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวต่อไปด้วย
นี่แหละค่ะอันนี้คือทางฝากฝั่งโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยที่ออกมาชี้แจงนะคะ

คือทางด้านคุณพ่อของผู้ตายพลทหารเสรีเนี่ยนะคะ
คุณพ่อสมทรงบุตรวงก็ได้ให้สัมภาษณ์นะบอกว่ารู้เรื่องที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ย
เมื่อเมื่อวานตอนประมาณสิบโมงเช้าเอาก็รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลภูมิพล
ไปถึงประมาณบ่ายสองโมงตอนไปถึงเนี่ยหมอก็บอกสาเหตุการตาย
เพราะว่าเกิดจากการทำงานของระบบหัวใจที่มันเต้นผิดจังหวะ
แล้วก็เส้นเลือดหัวใจตีบเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
ทีนี้นักข่าวก็ยังถามอยู่เลยค่ะว่าเรื่องของการชนะสูตรศพคุณพ่อ
คือมีบาดแผลต่างไหมพ่อบอกว่าหมอบอกว่าไม่มีบาดแผล
ซึ่งตัวพ่อเองเข้าไปดูศพลูกก็ไม่ได้มีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายนะ
นักข่าวยังถามคุณพ่ออยู่เลยว่าคุณพ่อคุณพ่อติดใจสาเหตุการตายของลูกชายไหม
พ่อบอกว่าไม่ได้ติดใจเพราะว่าหมอยืนยันว่าตายเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บ
มันไม่ได้มีเรื่องของการซ้อมไม่ได้มีเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
ก็ไม่จำเป็นต้องชนะสูตรศพแล้วพ่อยังบอกด้วยนะ
จริงเมื่อสองวันก่อนครูฝึกโทรมาหาคุณพ่อ
ตอนโทรมาหาพ่อเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนกับปรึกษาค่ะ
เพราะว่าครูฝึกบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อลูกชายกินข้าวไม่ได้มา สี่ห้า วันแล้ว
กินข้าวกินแต่นมกับน้ำนอนไม่ค่อยหลับ
ทีนี้ครูฝึกก็เลยจะถามพ่อไงว่าตอนที่ลูกอยู่ที่บ้านเนี่ย
ลูกมีอาการแบบนี้หรือเปล่าคือไม่กินข้าวหรือเปล่านอนไม่หลับหรือเปล่า
พ่อยังบอกเลยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ว่าจะไปเยี่ยมลูกชายนะ
แต่ท้ายที่สุดลูกก็มาเสียชีวิตซะก่อน
พ่อบอกด้วยนะคะบอกว่าญาติพี่น้องก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
และทางกองพันธุ์เองก็ดูแลเป็นอย่างดี
ช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการทำศพด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้เสียใจอะไรไม่ได้ ติดใจ สาเหตุการตายอะไร ไม่ได้ ติดใจ
แต่ว่าทางกองพันธุ์เองก็มีการออกมาชี้แจง
ประเด็นนี้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันกลายมาเป็นประเด็นไงคุณทัศนัย
ว่าเข้ากรมไปสิบสี่วันแล้วมาเสียชีวิตโดนซ่อมโดนทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
มันแป๊บเดียวนะแล้วก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านั้นนั้นเขามีอาการป่วยมาก่อนหรือเปล่า